อยู่กันสองคนนะคะ จิตใจเขาทำด้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะ หายไปนานขนาดนี้คงไม่ต้องกลับมาแล้ว เพราะที่ตรงนี้ไม่มีพื้นที่สำหรับคุณชนะแล้ว

ยึดครองกันไปหมดแล้วคุณผู้ชมเองก็จะได้ยินเสียงเจ๊เจ้าของเราสองคนแบบ

คุณผู้ชมที่คิดถึงคุณชนะก็อดใจรอกันนิดนึง

และที่สำคัญเราก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมเนี่ย
มาร่วมมีส่วนร่วมกับการจัดรายการของเราวันนี้ด้วย

ว่าคุณผู้ชมเปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

จากจังหวัดไหนจากที่ใด

ตำบลไหนซอยไหนหมู่บ้าน

เอาแค่บอกว่าดูอยู่ที่จังหวัดอะไรก็พอ

วันนี้ยังคงมีเรื่องราวสนุกจากทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทย

พูดถึงเรื่องแรกที่เราจะนำเสนอกัน
ก็คือเทคนิคในการขายของ
เดี๋ยวนี้มีเยอะมากพ่อค้าแม่ค้านี่
หาเทคนิคกันมาแบบว่าสุดเด็ดมาก
คือเรานำเสนอกันไปหลากหลายรูปแบบแล้ว

ใช้เสียงเอ่ยอะไรอย่างนี้เยอะมากเลย
แต่ว่าร้านขายไอศครีมรถเข็น

ขายดีมากแต่ว่าไอเดียที่ว่านี้เป็นอะไร

ไอติมมาแล้ว

เหมือนมาจากแบบว่าพัฒนาคารหรูหราเลยทีเดียว
นี่คือร้านไอศครีมรถเข็น

พี่เอ๋คนนี้เขาเร่ขายไอศครีม
ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ

เพราะว่าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยพี่เอ๋เขาแต่งตัวเนี๊ยบมาก
ตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายเท้าเลยนะคะ

มีการเชิญชวนลูกค้าหรือว่าเร่ขายเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนด้วยนะ
โอ้โห คุณ อินเตอร์ขนาดนั้นเสียงดัง

เพราะว่าที่เชียงใหม่เขามีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้ว
ก็เลยพูดภาษาจีนกับภาษาอังกฤษไปด้วยเลย
และที่สำคัญคุณเห็นป้ายข้างพี่เอ๋ไหม
ไม่ต้องจ่ายเงินสดเป็นไอติมรถเข็นในยุคไทยแลนด์

ถ้าเกิดว่าเด็กหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ไม่ได้พกกระเป๋าสตางค์วิ่งออกมาด้วยความรีบมาก ค่ะ
สะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวมาก
จ่ายเงินก็สะดวกราคาก็ไม่แพงนะคะ
เพราะว่าเนี่ยราคาไอศครีม

ราคาไอศครีมถ้วยหนึ่งเริ่มต้นที่สิบบาท

ถูกต้องพี่เอ๋เขาก็เดินเลขขายแบบนี้

ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมง
ช่วงนี้เป็นฤดูการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ก็จะเน้นขายชาวต่างชาติทั้งฝรั่งคนจีน
เยอะแยะเลยที่เดินทางมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ
เป็นไอเดียที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดี
ใครเจอพี่เอ๋อย่าลืมนะคะ
โบกเรียกแวะทักทายอุดหนุนพี่เขากันได้

นี่พี่เอ๋มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว

มีของดี ด้วย ถูกต้องแล้วเรา ก็เลย ทำสารให้ นางกวักด้วย พวงมาลัยก็มี
อยากจะมอบเพลงเพลงนี้ให้กับพี่เอ๋ไปฟังกัน ค่ะ ค่ะ รสอะไรนะ คุกกี้แอนด์ครีมรสอะไรนะ แมคคาเดเมียช็อกโกแลต
ไอศครีม
หวานเย็นชื่นใจอย่างไอศครีม
ทุกวันฉันมีแต่ไอศครีม
โอ้โหเพลงแบ๊วมากเลยอะพี่เอ๋

พวกเราสองคนก็ดูสีดูไอศครีมมากเลย

ไปขายไอศครีมกันบ้างไหมชุด ได้นะแต่ว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ ใส่ชุดแบบนี้ได้ไหม
ก็อย่าลืมส่งไลน์มาพูดคุยกันได้เมื่อสักครู่นี้เห็นคุณบงกฎทักมา
วานนี้ชนบุรีอ่างศิลาฝนตกหนักมากก็เลยไม่ได้มาเจอดิฉันเลย
เพราะคุณมงกฎบอกว่าจะมาเจอคุณใบตองที่ชนบุรี

พี่เอ๋เลยเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียว
ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวสนุกมาฝากค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูนี่เลยดีกว่าวัด
ที่ดูแล้วเอ๊ะนี่มันวัดร่องขุนหรือเปล่า
ใช่ไหมจะบอกเลยว่าไม่ใช่
เป็นเหมือนวัดพี่วัดน้องคล้ายกันเลยแต่จะอยู่ที่ไหน